ตลอดตลาด
มาจ้ามาจาเร่เข้ามากับช่วงตลอดตลาด
วันนี้ได้เวลาแล้วไปอัปเดตราคาสินค้าในตลาดสดของเรากันเลย

หมูเนื้อแดงยังคงที่จากเมื่อวานนะ
แล้วก็ไข่ไก่เบอร์ศูนย์สี่บาทต่อฟองนะจ๊ะ
ต่อกันที่ราคาของผักหน่อยก็มีความผันผวนกันอยู่

ชีไทยลดจากเมื่อวานเหลือกิโลกรัมละสี่สิบบาท
และพริกจินดาแดงก็อยู่ที่กิโลกรัมละห้าสิบบาทนะคะ
ราคาของผักมีการปรับเปลี่ยนเล็กน้อยนะคุณผู้ชม
เดี๋ยววันพรุ่งนี้กลับมาอัปเดตกันต่อว่าราคาสินค้าจะปรับเปลี่ยนขึ้นหรือลงยังไงกันบ้าง